แต่ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมไปย้อนดูไทม์ไลน์ของลุงพลวันที่น้องชมพู่หายตัวไปในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามอะค่ะมันมีช่วงเวลาที่มันเป็นช่องโหว่อยู่สามสิบเจ็ดนาที ที่ลุงพลไม่สามารถบอกได้ว่าอยู่ที่ไหนช่วงเวลาดังกล่าว คือเรากางครับ ไทม์ไลน์ของลุงพลดูนะคะคือวันนั้นเนี่ยช่วงเช้า ลุงพล
ก็ใช้เวลาสักพักลุงพลกับป้าแตนก็ออกจากสวนไปเวลาประมาณเก้าโมงยี่สิบสองนาที
ที่จำเวลานี้ได้แม่นลุงพลบอกว่าป้าแตนดูเวลาจากนาฬิกาข้อมือ
แล้วตอนนั้นเนี่ยมีป้าถอนกับลุงม็อกที่เป็นพยานยืนยันว่าลุงพลอยู่ที่สวนยางพาราจริงๆ
กลับถึงบ้านเก้าโมงครึ่งลุงพลอาบน้ำแต่งตัวเพราะมีนัดไปรับพระสิบโมง
ที่วัดถ้ำภูผาแอกครับสิบโมงเจ็ดนาทีลุงพลไปถึงวัด
ระยะทางห่างจากบ้านสองกิโลนะคะเราเคยพยายามที่จะคำนวณระยะเวลา
เปรียบเทียบกับระยะทางอะค่ะ เราเคยให้ลุงพลจำลองเหตุการณ์เลยด้วยซ้ำก็
จะใช้เวลาประมาณนี้ระยะทางสองกิโล
ทีนี้นะคะลุงพลจำลองเหตุการณ์แบบนี่นะผมก็ไปอาบน้ำหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
จำลองเหตุการณ์ให้ดูหมดเลย ถ้าเกิดจะดูว่าเวลาช่วงตรงเนี้ย
ใช้เวลาเท่าไหร่ก็ประมาณสักสิบนาทีนะคะ
เท่ากับว่าลุงพลน่าจะขับรถออกจากบ้านประมาณเก้าโมงสี่สิบนาที
ถึงวัดสิบโมงเจ็ดนาทีแปลว่าระยะทางสองกิโลเนี่ยค่ะ
ลุงพลใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงถ้านับเวลาที่ลุงพลกลับมาถึงบ้าน
ก็ไม่มีพยานคนไหนยืนยันที่อยู่ของลุงพลได้ก็นอกจากป้าแตนภรรยา
หมายความว่ามันมีช่วงเวลา สามสิบเจ็ด นาทีที่มันเป็นช่องโหว่ที่มันหายไปอะค่ะ
หลังจากรับพระมาแล้วขับรถมารับป้าแตนกับป้าถอนและลุงมอกประมาณสิบโมงครึ่ง
ลุงพลอ้างว่าเพิ่งรู้จักป้าถอนตอนนี้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป

เดี๋ยวลองฟังเสียงลุงพลที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้

ไทม์ไลน์ช่วงเวลาของลุงพล

เมื่อวันที่สี่มิถุนายนปีที่แล้วนะคะ
อาจารย์ บุญมาเสร็จแล้วก็ พาท่านลงมาที่บ้านกกอก
มาจอดที่หน้าบ้านป้าถอนนี่ก็จะประมาณประมาณสี่โมงครึ่งน่าจะประมาณนั้น
ก็เลยได้ถามป้าถอนว่าแฟนผมน่ะไปไหน
ผมถามแฟนผมว่าแฟนไปไหนทำไมยังไม่มาประมาณนั้น
พอดีป้าถอนก็บอกว่า แฟนผมน่ะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปที่บ้านน้องชมพู่
ผมก็รอนะจังหวะนั้นจังหวะที่รอก็คือไม่นานแฟนผมก็เลยขี่มอไซค์ลงมา
ขับมอไซค์ลงมาก็ มาบอกว่า ไม่เห็นน้องชมพู่ไม่รู้ชมพู่ไปไหน
ประมาณนั้นครับ ทีนี้ พอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ผมก็บอกเอ้า ไม่เห็นก็ โทรไปบอกพ่อกับแม่เขามาหา
ให้มาหาน้อง ซึ่งผมน่ะ บอกแฟนว่า
พระนั่งในรถแล้วไปไปส่งพระในระหว่างทางที่เราเดินทางไปน่ะ
น่าจะเป็นช่วงอำเภอเขาวงหรือไงนี่แหละครับได้โทรมาถามแม่น้องชมพู่แล้วว่าเห็นน้องหรือยัง
แม่น้องชมพู่บอกยังไม่เห็น ซึ่งแม่น้องชมพู่ตอนนั้นเขาก็ได้ถามอยู่ถามเราว่าได้พาน้องมาด้วยไหม
ซึ่งผมก็บอกว่าไม่ได้พามาถ้าพามาก็ต้องบอกว่าพามา
มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอะนะที่ว่าเด็กหายแล้วจะให้พ่อแม่เขาวุ่นวายหาที่บ้านแล้วเราพาน้องมาพอมาถึงบ้านก็ประมาณบ่ายสองโมงกว่าเนี่ยแฟนผมน่าจะลงรถแล้วก็น่าจะไปก่อนผมอะผมก็เอาของลงเสร็จปุ๊บก็ ล็อกรถ
ล็อกรถเสร็จแล้วก็ได้เดินขึ้นไปทางบ้านน้องชมพู่ ก็ได้ออกตามหาตามชาวบ้านเขาออกตามหาตามที่พระท่านทักนะครับ
ออกหาก็ออกไปตามชาวบ้านนะไม่ได้ไปคนเดียวยืนยันไม่ได้ไปคนเดียว
คำถามคือแล้วตกลงลุงพลรู้ตอนไหนกันแน่ว่าน้องชมพู่หายตัวไป
มันค่อนข้างจะคลุมเคลือแล้วก็สับสนนะคะเนื่องจากการให้สัมภาษณ์ของลุงพลไม่ตรงกัน
เหมือนกับว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ลุงพลมักจะใช้คำว่านาฬิกะคือการกะเวลา
เพราะว่าไม่มีนาฬิกาดูก็จะใช้คำว่านาฬิกะนาฬิกะแบบนี้ค่ะ
คือเป็นการกะเวลา ใช่แต่ว่ามันก็มีพิรุธบางอย่างอะนะคะ กะเอา
ก็ถึงแม้ว่าจะไม่มีนาฬิกาดูจำเวลาแบบเป๊ะไม่ได้
แต่มันก็มีการให้สัมภาษณ์ที่ไม่ตรงกันอยู่หลายครั้ง
อย่างกรณีที่แม่น้องชมพู่สงสัยสิ่งที่ลุงพลให้สัมภาษณ์ว่า
รู้ว่าน้องชมพู่หายไปตอนเก้าโมงครึ่ง แม่บอกว่าแปลกมาก
เพราะน้องสดิ้งบอกป้าแตนว่าน้องชมพู่หายไปเกือบสิบโมง
แล้วป้าแตนโทรไปบอกแม่ตอนสิบโมง แม่ของน้องชมพู่บอกว่า
แล้วทำไมลุงพลรู้ก่อนแม่ ต่อมานะคะลุงพลก็เปลี่ยนการให้สัมภาษณ์ อืม
บอกว่ารู้ว่าน้องชมพู่หายไปหลังจากไปรับพระมาแล้ว
ก็ให้สัมภาษณ์ไม่เหมือนเดิมแล้วทีนี้ค่ะก็เหมือนกับว่า
ช่วงเวลาที่ลุงพลรู้ว่าน้องชมพู่หายไปมันไม่ตรงกัน
เวลาที่ให้สัมภาษณ์ตกลงว่าเอ๊ะรู้ช่วงเวลาไหนอะไรยังไงกันแน่
ก็มีพยานคนนึงอะนะคะที่เหมือนกับว่ายืนยันมาตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่แรกเลยว่าลุงพลน่ะ พูดเอง ว่าน้องชมพู่หายไป
ตั้งแต่ตอนขึ้นไปรับพระที่วัดถ้ำภูผาแอก
นี่ค่ะ พยานคนนี้เขาบอกว่าเอ้าก็ลุงพลพูดเองว่าน้องชมพู่หายไป
ซึ่งคนคนนี้ที่เป็นพยานปากสำคัญคนนี้ เขาเข้าเครื่องจับเท็จด้วยนะคะ นี่ค่ะ ครับ
คือกว่าเขาจะโทรศัพท์บอกกันก็ปลาเข้าไปสิบโมงประมาณอย่างนั้น
แล้วทำไมลุงพลบอกว่ารู้ตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
พยานคนนี้เนี่ยอยู่ในสำนวนคดีที่เจ้าหน้าที่รวบรวมสำนวนคดีเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะฮะ

เพราะว่าลุงพลนายชัยพลวิพาเนี่ยบอกว่าจะไปรับพระ
ไปรับพระแล้วก็บอกกับพระว่าหลานผมหาย
ค่ะ ท่านผู้ชมครับพยานสำคัญที่เราได้ไปคุยอีกครั้งนะครับ
หลังจากเหตุการณ์ผ่านมาหนึ่งปีเต็ม แล้วมีหมายจับผู้ต้องหาออกมาแล้วก็คือพระบุญมา
พระบุญมาที่วัด ภูผาแอกวัดป่าภูผาแอกบ้านกกอกพระอาจารย์บุญมาเจ้าวาดวัด
นี่ฮะ ผ่านมาหนึ่งปีเต็มเนี่ยพระบุญมาท่านยังยืนยันคำพูดแรกคำพูดเดิม
ที่เคยให้การกับตำรวจตั้งแต่ช่วงแรกว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้า
ท่านบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ นี่คือภาพวันนี้แล้วนะฮะ
ท่านบอกไม่รู้สึกอะไรเป็นพิเศษนะครับคำให้การของท่านที่นำไปสู่การคลี่คลายคดีอะไร
เพราะท่านก็แค่พูดในเรื่องที่มันเป็นจริง ท่านไม่สามารถพูดโกหกหรือว่าเปลี่ยนคำพูดได้
เพราะยังไงซะความจริงก็คือความจริงใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับกรรม
ปกติธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษเนาะ ไม่มีอะไรพิเศษเราก็พูดก็พูดตามความจริงอย่างนั้นแหละมันเราพูด ยังไงก็พูดอย่างนั้นแหละให้ข้อมูลไป
ความจริงก็คือความจริงนะ ใครทำก็คนนั้นแหละ ใครไม่ทำก็ไม่ได้ทำ เป็นเรื่องของกรรมเรื่องของเวรของของกรรมเขา
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ตื่นเต้นอะไรก็ปกติธรรมดา ไม่ได้มีความตื่นเต้นไม่มีความสงสัยอะไรใครสักอย่าง
ก็ปกติธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษเลย
ในสำนวนของเจ้าหน้าที่ที่นำไปสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับยังระบุช่วงบ่ายด้วย
บ่ายวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะที่เขาตามหาตัวน้องชมพู่กัน
แต่ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสี่ในวันนั้นเนี่ย นายชัยพลกลับไม่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าตกลงอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันแน่
แล้วมีพยานสองคนบอกว่าเห็นนายชัยพลเนี่ยอยู่แถวร่องน้ำที่ภูเหล็กไฟเป็นเส้นทางที่เดินไปจุดที่เจอศพน้องชมพู่ได้
แต่ลักษณะของเขาคือกำลังเดินมุ่งหน้าจะกลับบ้าน มีพิรุธก็คือทักทายแล้วไม่ยอมพูดด้วย ดูเร่งเร่งรีบ
ท่านผู้ชมครับ ความจริง หนึ่งในพยานที่เจอวันนั้นเขาเจอสองคนนะ หนึ่งในพยานที่เจอลุงพลในวันนั้นเนี่ยเคยให้ข้อมูลกับเรานะครับ
เพราะว่าเขาให้ข้อมูลกับตำรวจอย่างเงี้ยตั้งแต่แรก ตอนนั้นเราใช้ชื่อสมมุติเพราะว่าแหมก็ต้องเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วย เธอชื่อส้มโอตอนนั้นใช้ชื่อสมมติชื่อส้ม โอนะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้เรากลับไปคุยกับ คุณส้มโออีกครั้งนะฮะแต่วันนี้เธอบอกว่า เรียกเจ๊บุญมาเลยก็ได้ เธอบอกเธอก็ถือว่าทำหน้าที่ ได้อย่างเต็มที่แล้ว
ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรจะต้องปิดบังอะไรเพราะว่าให้ข้อมูลกับตำรวจตามความจริง นี่คุยกับติในวันนี้นะฮะไปคุยเมื่อช่วงค่ำนี้เองนะครับ
เจ๊บุญมาเนี่ยบอกว่าวันนั้นเนี่ยช่วงบ่ายสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสามเห็นลุงพลเดินลงมาจากภูเหล็กไฟคนเดียว
เป็นช่วงที่ชมพู่หายตัวไปนะครับเธอก็ถูกตำรวจเนี่ยเรียกไปให้ปากคำให้ข้อมูลอยู่หลายครั้งทุกครั้งก็ยืนยันเหมือนเดิม
วันนี้เจ๊บุญมาบอกว่าก็รู้สึก ปลื้มใจนะที่คำให้การของตัวเองนำไปสู่การคลี่คลายคดีทำให้จับคนร้ายในคดีน้องชมพู่ได้
แต่เห็นใครแบบไหนยังไงเธอก็บอกเธอก็ให้ข้อมูลไปตามความจริง

เอาสุดท้ายกลายเป็นลุงพลขึ้นมา
แต่เธอบอกว่าพอเอาข้อมูลมาประติดประต่ออะไรต่างกัน
มันก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากนัก
ถ้าประติดประต่อข้อมูลดีเนี่ย
จะทำให้รู้ว่าวันที่เจอลุงพลช่วงที่ชมพู่หายตัว

เป็นส่วนหนึ่งในการแบบอย่างเงี้ยเนอะแต่ว่าไม่ใช่พี่เห็นคนเดียวนะมันจะมีน้องอีกคนนึงที่เห็นด้วยเออน้องอีกคนนึงก็คือเห็นเห็นลักษณะเหมือนพี่นั่นแหละเออก็ในระยะวันเดียวกันเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ดีใจอะที่ว่าเนาะเราก็รอ
หนึ่งปีแล้วอะเออก็อยากรู้ว่าใครแล้วอยากเนาะมันโอ้ยพูดไม่ถูกเที่ยววันหนึ่งนะหวยเลยเดี๋ยวก็ นู่นเดี๋ยวก็นี่เนาะ
เดี๋ยวก็พูดเที่ยวไปเดี๋ยวจนรู้ว่าจุดไหนอย่างนี้
เที่ยวเขาจะแบบคล้ายแบบมีหนองน้ำมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ถามว่าได้หาเด็ก

ก็บอกว่าบางครั้งก็เราก็เอกใจทำไมไม่หาวะ
เผื่ออาจจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็คือเดินลงมาก็ไม่แอ่งน้ำ
เขาจะถามย้ำว่าแอ่งตรงนี้ใช่ไหมอย่างนั้นอย่างนี้
ตรงนี้ใช่ไหมใช่ก็บอกว่าอย่างนี้
เขาจะมาหลายรอบ
เดินตรงนั้นคือหลายรอบเราก็ไม่ได้เอกใจว่า

คิดไปข้างนอกนู่นแล้วมันไม่ใช่คนบ้านเราแล้วเนอะ

คิดไม่ใช่ว่าคิดคนร้ายอะ
ไม่ได้คิดเพราะยังไม่ได้เห็นศพน้องยังไม่ได้เห็นน้อง

แล้วพอมารู้ว่าน้องเสียแล้วคนคิดว่าคนร้ายเป็นเป็นใคร
ข้างนอกอ๋อข้างนอกแต่ณวันนี้มาตกใจ
พี่ก็ทำดีที่สุดแล้วอะดีกว่าเราไม่พูดอะเนาะพูดถึง